ป๊าด ข้าวแตกกองามอีหลีปีนี้ งามอีหลี ปีนี้
ไร่ละเกวียนไปเลย ขอหลายๆเด้อจ้า ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเอาปุ๋ยอัดลงไปเลย
โอ้ยสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ว่าแต่วันนี้มันแปลกนะดูฟ้ามันมืด
มีแว่นแต่พอเอาแว่นออกมาก็ฟ้าเหมือนเหมือนฟ้ายังไม่สางเท่าไหร่เลย
ที่จะเกือบหกโมงเช้าแล้วคุณผู้ชมที่มันเป็นแบบเนี้ย
เพราะภาคอีสานกับภาคเหนือณช่วงเวลานี้เมฆเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมสิมีน่าล่ะถ้าจะเมฆฝนเยอะขนาดนี้
ฟ้าก็เลยสางไม่ได้สักทีเนี่ยนะคะน่าจะรอไปจนถึงประมาณหกโมงครึ่
ถึงจะดูฟ้าสว่างขึ้นดูเช้าขึ้นเอ๊ะและถ้าเมฆทางภาคอีสานตอนบน
เป็นสีแดงขนาดเนี้ยฝนมาแล้วใช่ไหมมาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ค่ะโอ้โหร่องฝนขยับต่ำลงมาอีกแล้วอะ
เฉียดภาคเหนือของประเทศไทยเลยนะคะเมียนมาภาคเหนือของไทยลากยาวไปจนถึงประเทศลาว
ก็ลมหนาวจากประเทศจีนค่ะเขากดให้ร่องฝนต่ำลงมาอีก
ส่วนปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ปกติแล้วเราจะต้องจับตานะคะ
เพราะว่าเป็นปัจจัยโดยตรงที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยค่ะ
มรสุมประจำฤดู แหมเบาลงช่วงนี้ก็เลยทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลาง
วันนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะคะแต่ถามว่ามาไหมมาเหมือนกันมาช่วงเย็นจนถึงค่ำ
ตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อยก็ภาพถ่ายดาวเทียมบอกแล้วว่าภาคเหนือกับภาคอีสานฝนกำลังตกช่วงนี้ค่ะ
ใช่เห็นไหมนู่นภาคอีสานฝนตกเลย
หลังจากนั้นค่ะฟ้าเปิดเลยทั้งประเทศเลย
แล้วฝนเขาจะกลับมาอีกครั้งช่วงเย็นจนถึงค่ำ
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ปัจจัยทุกอย่างมันเหมาะสมทำให้เกิดฝนนะคะ
แต่ว่าเป็นฝนบางอะภาคใต้
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
ฝนน้อยมากค่ะแต่เห็นฝนน้อยแบบนี้คลื่นอะ
หลังจากที่เราเตือนเตือนเรื่องของคลื่นไปประมาณ สองถึงสาม วัน
วันนี้คลื่นต่ำลงชัดเจนนะคะแต่ก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่ดี
ทะเลอันดามันสีน้ำเงินในคลื่นสูงไม่เกินสองเมตรนะคะ
ถ้าจุดไหนที่มีฝนห่างออกไปอีกค่ะ
คลื่นก็ยังสามารถสูงได้ถึงสามเมตร
เห็นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ใช่ว่าจะลงเล่นน้ำได้นะ